ต่อกันที่เรื่องที่น่าชื่นชมบนโลกโซเชียลกันหน่อยค่ะ
สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาของพี่เจี๊ยบพิจิตราแล้วก็พี่บอยพีชเมเกอร์ค่ะ
เขาไปเจอกับคุณลุงคนนึงนะฮะกำลังเข็นขายของเก่าอยู่
แต่ว่าดูสภาพแล้วเหมือนคุณลุงจะอ่อนแรงแล้วก็เหมือนฟุบหน้าลงไปกับรถเข็นคันเก่าคันนี้แหละค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่พี่เจี๊ยบภรรยากำลังเดินไปถามคุณลุงที่เก็บของเก่าขาย
เพราะว่าเห็นคุณลุงเนี่ยสับปะงกอยู่ริมถนนนะฮะ
พี่บอยก็บอกโพสต์เล่าเรื่องเอาไว้บอกว่าตอนเกือบตีสองแล้ว
บอยกับพี่เจี๊ยบเอารถออกมาเติมน้ำมันเพราะว่ากลัวว่าตอนเช้าเดี๋ยวรถจะติด
พอเติมเสร็จขับรถออกไปเห็นคุณลุงยืนสับปะงกอยู่หน้าปั๊มนี่แหละค่ะ
แล้วก็ฟุบลงไปกับรังกระดาษที่แกเข็นรถเข็นมานี่แหละค่ะ
ก็เลยวนรถกลับมาหาลุงด้วยความเป็นห่วงว่าคุณลุงจะเป็นอะไรหรือเปล่านะฮะ
ก็เลยทำให้ได้รู้ว่าคุณลุงเก็บของเก่าเนี่ยเก็บมาตั้งแต่ตอนบ่ายแดดเปรี้ยงเลยค่ะ
จนมาถึงช่วงเวลาตีสองนี่แหละเห็นบอกว่าของขยะเก่าทั้งหมดเนี่ย
คุณลุงจะเอาไปขายตอนเช้าแกบอกว่าตอนนี้สภาพร่างกายวันนี้ง่วงไม่ไหวค่ะ
และทุกอย่างก็เป็นตามคลิปนี้เลยค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูคลิปบางช่วงบางตอนกันค่ะ โอ้ให้เงินไม่ต้องให้เยอะครับ ไม่เอาแล้วก็กลับไปนอนพักผ่อน ไม่ต้องให้เยอะขนาดนั้น เอาไว้ใช้มากเงินมันหายาก มันจะ ใช่ค่ะ
เอาเข้าไปเยอะๆไม่ได้ โอ้ยอย่าให้จริงๆด้วย โอ้ขอบคุณขอบคุณ ใส่กระเป๋าไว้เดี๋ยวหาย โอ้โห ขยันขยอกันอยู่หลายครั้งอะคุณผู้ชมค่ะทำยังไง
คุณลุงก็ไม่ยอมเอาแล้วก็ในช่วงท้ายคลิปเนี่ยคุณลุงเขาฝากถามมาด้วยนะ
ถามคุณเจี๊ยบตอนแรกบอกว่าแล้วให้ลุงมาขนาดนี้จะมีเงินกินข้าวหรือเปล่า
คือคุณลุงก็ไม่ได้รู้หรอกว่าสองคนนี้เป็นดาราดังนะ
สุดยอดน้ำใจคุณลุงเหมือนกันนะเป็นคนสู้ชีวิต
เงินเนี่ยหยิบยื่นให้เต็มที่ก็ไม่เอา
เจี๊ยบบอกว่างั้นคิดอย่างนี้แล้วกันคุณลุง

หรือว่าคุณลุงจะได้พักผ่อนในวันรุ่งขึ้นนะคะ
เห็นแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ในการทำความดีครั้งต่อไปด้วยนะคะ